แรกวันนี้ในข่าวเช้าของเรานะครับในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการเคลื่อน
ทำบำเพ็ญกุศลนะครับก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพระคูณ
แล้วก็บรรจุร่างของหลวงพระคุณนั้นลงในหีบไม้หอมนะครับ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้มีพิธีการบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ที่อาคารเรียมรวมชั้นเจ็ดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
โดยมีพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นผู้นำประกอบพิธีขอเข้ามาครับ
มีนางมั่นคำกาญจนรัฐน้องสาวของหลวงพ่อคูณ
รวมไปถึงบรรดาลูกหลานหลายคนก็ไปร่วมพิธี
หลังจากกล่าวคำขอเข้ามาเสร็จ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยวิระกุล
เป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
แล้วก็นายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

ก็ไปร่วมกันวางพานเครื่องขอขมาครับ
จากนั้นลูกศิษย์แล้วก็นักศึกษาแพทย์
ได้ทำพิธีห่มผ้าไตรให้สรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ระหว่างนั้นพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
นำญาติญาติลูกหลานของหลวงพ่อคูณ

ตั้งจิตอธิษฐานถวายกุศล

ได้ยกสรีระสังขารของหลวงพระคูณนั้นบรรจุลงในหีบศพ

รายล้อมด้วยภาพวาดชีวประวัติ
ตั้งแต่เกิดจนถึงมรณภาพ

ขนาดกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
ยาวสองร้อยสิบเซนติเมตร
สูงรวมฝาหกสิบห้าเซนติเมตร
ไม่รวมฝาสี่สิบหกเซนติเมตรครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยระบุว่า
พิธีนี้จัดขึ้นเป็นการภายใน
มีญาติของหลวงพระคูณและเจ้าหน้าที่

เพื่อถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ทั่วประเทศ

และในการบรรจุสรีระเนื่องจากว่าหลวงพ่อคูณนั้นได้ผ่านการเป็นครูใหญ่จึงมีชิ้นเนื้อบางส่วนจัดใส่ในโถซึ่งได้บรรจุในหีบครบทั้งหมดพร้อมกับปิดอย่างมิดชิดและ

จนถึงเวลาการเผาจริงนะครับ
จากนี้เวลาประมาณสองทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้มีการซ้อมเสมือนจริงการเคลื่อน

โดยใช้ลงศพจำลองเคลื่อนลงมาจากอาคารเรียมรวม

เคลื่อนตามทางเชื่อมของตึกของโรงพยาบาลศรีนครินทร์

เคลื่อนต่อไปยังหน้าโรงพยาบาล
จะมีรถประดับแบบเรียบง่าย

ซึ่งจะใช้เคลื่อนสรีระสังขาร
จากคณะแพทยศาสตร์ไปตามถนนกรปภึก
จนไปถึงศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ซึ่งขบวนจริงดังกล่าวจะเกิดขึ้นในวันนี้
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาครับ
และตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงค่ำนะครับ
พื้นที่บริเวณโดยรอบชาปนสถานชั่วคราว

ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานก็เต็มไปด้วยประชาชนครับ
เดินทางไปชื่นชมเมนลอย

มนี้อย่างแน่นอนครับ มาค่ะต้องต้องมาแน่นอนนะคะ
พรุ่งนี้คุณแม่ก็จะเริ่มทำโรงทานแล้วนะคะ
ทำโรงทานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ
เพราะว่าในส่วนนี้ก็เกิดจากเพราะบุญ

ปู่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะถึงได้ถึงได้ภาพออก
สำหรับการเข้าชมชาปนสถานชั่วคราวก่อนพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
หลังจากนั้นก็จะงดให้เข้าไปเยี่ยมชมเพราะว่าจะมีพิธีจริงแล้ว